ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้กันหน่อย
งูจงอางคุณผู้ชมค่ะยาวกว่าสี่เมตร
แล้วไม่ใช่งูจงอางทั่วไปเป็นงูจงอางเผือกด้วย
เข้าไปในบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเขาก็แจ้งกู้ภัยตามมาจับค่ะ
แล้วมันก็หนีหนีหนีหนีหนีหนีลงไปในบ่อน้ำร้างบ่อนี้ค่ะ
คุณเฉลิมชัยนะคะเจ้าของร้านจักรยาน
บอกกำลังซ่อมจักรยานอยู่นะคะ
แล้วแม่เนี่ยเขาได้ยินเหมือนกับเหมือนกับเสียงคนลากกิ่งไม้อะเออ
หันไปดูปรากฏเป็นงูจงอางเผือกกำลังเลื้อยอยู่ค่ะ
กำลังจะเลื้อยไปถนนเขาก็เดินตามไป

เดี๋ยวไปถนนรถเห็นก็ตกใจงูก็อาจจะโดนรถทับ
เนี่ยค่ะก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมรังศรี
มาจับงูแต่ตอนเข้ามาเนี่ยไม่เห็นแล้วนะคะ
ก็เอาไม้เขียดูงูก็ตกใจแล้วเลื้อยหนี
แล้วก็สุดท้ายหล่นลงไปในบ่อน้ำร้าง
ก็เลยเป็นที่มาของภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะ

อุปกรณ์ไปคล้องนะคะแล้วก็จับขึ้นมาได้

ขนาดงูเนี่ยนะคะ สี่เมตรอะงูจงอางแล้วเป็นงูจงอางเผือกนะคะ ใหญ่จริง
เขาบอกแถวนี้จะเจออยู่บ่อยเลยนะคะโดยเฉพาะงูเหลือม
ส่วนใหญ่จะเป็นงูเหลือมที่มาขโมยกินแมว
เขาจับแล้วก็เอาไปปล่อยป่านะคะ

งูอาจจะลงมาจากเขาข้างหลังเพื่อที่จะมาหาน้ำแล้วก็อาหารค่ะ

บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ นะคะ ถนนภูมิจรดล
ที่ตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูนค่ะ